ครับวัยรุ่นสองกลุ่มเขาทะเลาะกันนะฮะคือตีกันตั้งแต่หน้าผับนะฮะ
หน้าร้านเหล้าหลังจากนั้นครับคงยังไม่หนำใจ
ขับกระบะไล่ล่าคู่อริครับ แล้วมันมีวินาทีที่โหดเหี้ยมมากนะ
คือกระบะของคนที่ก่อเหตุด้านท้ายมีคนนั่งนั่งท้ายกระบะมาด้วย
พุ่งชนมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ตรงหลังกระบะอีกคันหนึ่งอะอัดก๊อปปี้เข้าเต็มแรงเลยอะ
แล้วมีคนตายด้วยนะครับดูภาพเหตุการณ์ครับโอ้โฮ
โอ้โหดูสิครับคุณผู้ชมคุณมิ้นฮะนี่จังหวะนี้ เนี่ย พุ่งมาชนเข้าเต็มลำเลยครับ
แล้วเห็นไหมฮะท้ายกระบะมีคนนั่งมาแล้วลงมาเหมือนกับถืออะไรบางอย่างในมือ
แล้ววิ่งไล่กวด เนี่ยวิ่งไล่อ้อมไปเมื่อกี้เนี้ย เออเหมือนอาวุธน่ะ
หลังจากนั้นก็จะไปโผล่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็มีคนวิ่งหนีด้วยแล้วก็เนี่ยฮะ อ๋อนี่
มันมีภาพบางมุมที่เรามองเห็นไม่ชัดนะ เที่ยงคืนกว่าครับ ค่ะ
เข้าสู่วันที่สิบสองกุมภาพันธ์กระบะคันที่ชนถอยมา
เห็นสภาพด้านหน้าไหมครับพังยับเยิน ถอยออกมาทั้งแบบนั้น
แล้วก็ ขับหนีไปเลยครับ นี่นะฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่
บางพลีสมุทรปราการนะครับ มีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งมาดูบริเวณจุดเกิดเหตุ
แต่ว่าตอนที่มาถึงเนี่ยเจอแต่คนตาย แต่กลุ่มของคนก่อเหตุขับหลบหนีไปแล้วครับ
และสักพักหนึ่งก็จะมีกระบะขาวคันนี้ที่เห็นเนี่ยครับคุณผู้ชมขับมารับ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดก็ขึ้นรถแล้วก็พากันออกไป เหตุการณ์เกือบเกือบตีหนึ่งครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาหน้าร้านสะดวกซักตำรวจบางพลีไปตรวจสอบครับ
พบว่าในนิวอายุ ยี่สิบ ปีเป็นชาวลาว นอนตายอยู่ตรงนั้น และใกล้กันมีมอเตอร์ไซค์ครับ
สภาพคือทั้งคนและรถก็คือเละฮะเพราะว่าโดนชนอัดก๊อปปี้เข้าเต็มแรง
นอกจากนี้ครับเจอคนเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นชาวกัมพูชา มากับมอเตอร์ไซค์นั่นแหละฮะ
คือวิ่งหนีตายไปหลบอยู่หลังร้าน จากการสอบสวนทราบว่ากลุ่มวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายเนี่ยครับ
มีเรื่องกันตั้งแต่ที่ผับแล้วแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ต่อ
ร่างคนคือคุมด้วยผ้าขาวแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์สีแดง
ที่ล้มระเนระนาดแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมให้คุณมิ้นและคุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้หน่อย
พลเมืองดีเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้วัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะเขม่นกันที่หน้าผับ
ที่บางพลีสมุทรปราการภาพนี้ครับ นี่นะฮะ สักพักหนึ่ง
เหมือนจะมีเรื่องกันตรงนี้แล้วเขาก็แยกกันไป
พอแยกกันเสร็จไม่นานนักสองฝ่ายมาเจอหน้ากันอีกครั้งกลางซอยธนสิทธิ์หรือว่าซอยบางปลาครับ
ทั้งสองฝ่ายทำร้ายร่างกายกันอย่างบ้าคลั่งนะฮะมีทั้งมีดแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นด้วยครับ
แล้วยกพวกออกไล่ทำร้ายกันกลางถนน ไม่พอครับเบิ้ลเครื่องมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไล่ยิงใส่กัน
คลิปทั้งหมดนี้พลเมืองดีอัดไว้เป็นหลักฐาน
เอาฆ่ากันแล้วฆ่ากันแล้ว เอาฆ่ากันแล้ว เอายิงกันแล้วตายแล้วชนกันที่หุ่นมึงเอา

หลักฐานเป็นภาพจากวงจรปิดครับ

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักครึ่งกิโลครับ

ตามเวลาในวงจรปิดวงกลมสีแดงคุณผู้ชมครับ
ลานจอดรถนี้เป็นจุดเริ่มต้นของชนวนเหตุดังกล่าวครับ

ประมาณเที่ยงคืนสิบนาทีครับ
วัยรุ่นสองฝ่ายมาเจอกันที่ลานจอด

ก็เป็นภาพนี้ที่พลเมืองดีเขาถ่ายเอาไว้ได้
นี่นะฮะลองปฏิปต่อกันนะครับคุณผู้ชม
แล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์มันไปเกิดขึ้น
บริเวณซอยบางปลาครับเป็นภาพที่ได้ยินเสียงปืน

เดี๋ยวลองไล่ภาพไปพร้อมกันนะฮะคือภาพนี้
แล้วหลังจากนั้นมันก็ไปเกิดเหตุการณ์สุดระทึกขึ้น
โหดเยี่ยมมากก็คือกระบะขับพุ่งชนตรงจุดนี้
นี่คือเรียงตามไทม์ไลน์เวลาเลยนะครับ
แล้วคนก่อเหตุก็พากันหลบหนีไปครับ
เราส่งคุณสุชาดานะคะลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุที่ร้านสะดวกซักอะค่ะ

คือทางร้านเนี่ยก็ทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่หน้าร้านแล้วนะคะ
แต่ก็ยังมีร่องรอยความเสียหายจากการที่ถูกรถกระบะพุ่งชนอยู่บ้าง

ได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะคุณแจ๊คบอกว่า
ชกต่อยกันแล้วก็เอาปืนไล่ยิงกัน
ไล่กันมาจนถึงหน้าร้านสะดวกซักร้านนี้ค่ะ
ที่ฝ่ายก่อเหตุจะขับรถพุ่งชนมอเตอร์ไซค์ของคนตายแล้วอัดก๊อปปี้
จริงจะเห็นคลิปตอนแรกที่เปิด
ที่ว่าพอชนเสร็จแล้วมีคนวิ่งลงมาเหมือนถืออะไรลงมาด้วยใช่ไหมคะ

ไอ้ที่ถือคือมีดกับไม้
แล้วที่ลงมาจะลงมาซ้ำค่ะ

เขานิ่งไปแล้วนี่คือจะลงมาซ้ำค่ะ
เขาบอกหูมันอุกอาจเกินไปอะ
คือถ้าต่อยตีเคลียร์กันจบแล้วมันควรจะแยกย้าย

แต่กระบะคันนี้หนีนะพี่ หนีออกไป เขาขี่เข้ามา

เหมือนเขาจะขี่เข้ามาจอดแล้วจะถามว่ามีอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่แล้วเขาก็เหมือนรถกระบะเขาเห็นเหมือนเป็นพวกกันอย่างนี้

จะเข้ามาจอดหรือจะเข้ามาทำอะไรสักอย่างพี่
แล้วกระบะเขาพุ่งเข้ามาชนเลย
ผมว่ามันมันรุนแรงเกินไป
คุณสุชาดาก็เลยกลับไปที่จุดเกิดเหตุ
จุดแรกก็คือผับที่เขาทะเลาะกันตั้งแต่แรกอะค่ะ
พยานในร้านเล่าบอกว่ากลุ่มก่อเหตุมากันแปดคน

จังหวะกลุ่มคนก่อเหตุจะกลับ
ฝั่งคนตายมาพอดีค่ะ
มากันห้าคนกระบะหนึ่งคันเหมือนกันนะคะ
น่าจะไปเจอกันตรงลานจอดรถแล้วก็ไปทะเลาะกันตรงนั้นนะคะ
หลังจากนั้นก็ควักอาวุธไล่ตอบโต้กัน

คนตายเหมือนเมาจากที่อื่นมาก่อนแล้วด้วยนะคะ

ทีนี้คุณสุชาดาก็ถามว่า
เออแล้วคือยังไงคนตายคือคนที่แบบไปมีเรื่องเหรอ

เขาบอกคนตายอะไม่ได้ไปที่ร้านเหล้าด้วยซ้ำอืม

คือจังหวะที่ทะเลาะกันที่ร้านเหล้าชกต่อยเอาปืนไล่ยิงกันเสร็จ
ก็ขับรถกระบะไล่ล่ากันออกมาใช่ไหมคะ
จังหวะที่ระหว่างทางไล่ล่า
คนตายขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนอีกคนนึงค่ะ
แล้วไอ้เพื่อนกลุ่มคนตายที่ไปมีเรื่องกันที่ผับใช่ไหม

เออเห็นตะโกนเลยบอกเฮ้ยเฮ้ยมาช่วยกันหน่อย

เออบอกมาช่วยหน่อยมีเรื่อง
คนตายก็เลยขี่มาจอดพูดคุยอยู่ที่หน้าร้านซักผ้า
เป็นจังหวะที่ฝั่งผู้ก่อเหตุขับมาเจอพอดี
พุ่งชนคนตายก่อนเลยค่ะ
เพราะเห็นว่ายังไงก็พวกเดียวกันแน่ซัดก่อนเลย
คือเขาไม่ได้มีเรื่องด้วยเลยนะคะตอนที่ผับ ตายซะอย่างนั้นเลยอะค่ะ
กลุ่มคู่อลิเราเคยรู้จักอะไรกันไหม ไม่ครับไม่
ไม่รู้จักเลย
แต่คนที่มีเรื่องน่ารู้จักแต่ตามตัวไม่ได้
เข้าไปทำรถกันครับ ทำรถกันข้างในซอย
แต่มาเจอคนรู้จักก่อน
เขาเลยตัดหน้าเพื่อนผมคนที่เสียให้ไปช่วยอย่างนี้ครับ

พอมาเกิดเรื่องแบบนี้เรารู้สึกยังไงบ้างอะ
เสียใจครับเพื่อนตั้งแต่เด็กมาดูคลิปรับไม่ได้
คือตอนแรกเขาให้การบอกว่าเขาหักหลบรถ แล้วเขาไปชนเออเราเห็นเราเห็นคลิป ไม่หลบครับถ้าหลบ

แล้วที่กระโดดลงมาจากหลังกระบะคืออะไร

คือเรามองว่าอันนั้นคือจงใจเข้ามาชน

ล่าสุดนะครับตำรวจบางพลีครับจับกลุ่มตัวคนขับกระบะตีนโหดได้แล้วนะฮะ
คนขับกระบะคนดังกล่าวทราบชื่อคือนายจิรายุทธพลแสนอายุ ยี่สิบ ปีครับ

กับสิ่งที่คุณทำเนี่ยชนเข้าเต็มลำและแรงแบบนี้
เขาบอกว่าตัวเขาเองและกลุ่มเพื่อนไปมีเรื่องกันที่ร้านเหล้า
แล้วก็ขับรถออกมาเจออีกฝ่ายขับกระบะมาดักรอก่อน
เขาอ้างแบบนี้โดนดักรอก่อนแล้วถูกคนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ยิงปืนใส่หลายนัด
ก็เลยขับรถไล่ตามกระทั่งไปเจอที่หน้าร้านซักผ้า
ก็คือร้านสะดวกซักที่เกิดเหตุตามวงจรปิดเนี่ยครับคุณผู้ชม

ตัดสินใจขับกระบะเข้าไปหาแต่รถเสียหลัก อ้างแบบนี้
ไหนขอดูขอดูภาพกล้องวงจรปิดอีกทีสิ
ดูตอนที่เขามาใหม่อีกครั้ง แล้วเดี๋ยวฟังเสียงเขาให้สัมภาษณ์ฮะเอออะ
เรื่องมันทะเลาะกันมาแต่ด้านในแล้วครับพี่

ผมผมก็เลยขับรถออกทะเลาะกันแล้วผมขับรถออกมาก่อนมารอเพื่อนด้านนอก
ก่อนที่เขาจะมาปาหน้าแล้วก็ยิงผม

ท้ายที่มอเตอร์ไซค์ที่โดนอัดก๊อปปี้ครับ แล้วก็ขับรถพุ่งออกไปเลยครับ พุ่งแล้วก็ไปชนเขา
ก็ขับรถแซงเพื่อนพวกเขาอีกคันหนึ่งครับมันก็ไปชนเขา อ๋อเหมือนจะ
เราจะบอกว่ารถมันเสียหลักพุ่งเข้าไป

เนี่ยครับ รถเสียหลักเหมือนจะแซงเพื่อนเขาอีกคันหนึ่ง

แซงตรงไหนอะเหมือนเห็นรถหนึ่งคันยังไม่เห็นอีกคัน

แล้วจะอธิบายเรื่องที่คนที่วิ่งลงมายังไงดี
ถ้ารถเสียหลักทุกคนน่าจะตกใจช็อกแล้วแบบถามก่อนหรือเปล่า

เออที่ที่จะลงมาซ้ำเขานี่คืออธิบายยังไงดีอะคะ

บอกว่าจับกลุ่มตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุได้เกือบทั้งหมดแล้ว
คนขับรถกระบะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
คนที่ยิงปืนแจ้งข้อหาพยายามฆ่า

ส่วนคนที่ทะเลาะวิวาทแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายก็คือทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้จนกระทั่งนำมาสู่มีคนตายและเจ็บสาหัสเนี่ยก็คงต้องว่ากันไปตามกฎหมายและถูกลงโทษตามกฎหมายครับ อายุยี่สิบ บรรลุนิติภาวะพอดีเพราะฉะนั้นรับโทษเต็มๆ